กลับมาออนทัวร์กันต่อในเล่าเส้นเป็นเรื่องแคมเปญพิเศษค่ะ
ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมจะได้ชมความสวยใสและความหล่อแซ่บเวอร์ของเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
เมนูเส้นของเราอย่างเต็มอิ่มกันแน่นอน
และร้านต่อไปคุณน็อตจะพาเราไปพบกับเมนูอะไรนั้นตามไปชมกันเลยดีกว่าจ้า
เอาใจหนุ่มด้วยการพาไปรู้จักกับสาวสวยลูกครึ่งเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
คราวนี้นะครับจะมาเอาใจสาวกันบ้าง
ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหนุ่มตี
ซึ่งเปิดกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวสืบทอดกันมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้วครับ
และตอนนี้เป็นเท่าแก่เต็มตัวแล้วอย่า
ว่าไหนล่ะคะหนุ่มติที่ว่ารีบพาพวกเราไปเจอทีสี
มันเป็นกิจการที่สืบทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่
ว่าเราเห็นว่าไหนเรามาทางนี้แล้ว

ซวแบบว่าเออมีมีเบอร์ไหม ขอสั่งห่อเอ้ยมีอย่างนี้เหรอ

ร้านไป แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ อ๋อไม่ให้เบอร์เรา
ขอเป็นเบอร์เบอร์ ส่วนตัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ มีแล้วครับ แต่ง เบอร์น้องหน่อย ตอนนี้มีแฟนหรือยัง มีแล้วแต่งงานยัง

ดูดูดูสาขา สามสิบหกครับ อันนี้อายุเท่าไหร่ละ สามสิบหกนะฮะก็ไม่มากไม่น้อยนะครับผมดูแลร้านมากี่ปีแล้ว ถ้าหลั

โอเคมาร้านลูกชิ้นอนามัยนะฮะต้องทานอะไร
ถ้าเป็นเมนูทานเล่นผมขอแนะนำเป็นลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้น
ที่ว่าถ้ามาถึงที่นี่แล้วแนะนำเลย

มาถึงก็ดับฝันกันเลยล่ะคะคุณต้อง

แบบนี้สาวทั่วประเทศที่ดูอยู่ก็ต้อง
อกหักดังเป๊ะไปตามตามกันเลยทีเดียว
แต่เอ๊จะว่าไปแล้ว
นี่ถ้าไม่แนะนำตัวว่าเป็นคุณต้องแห่งร้านลูกชิ้นอนามัยเนี่ย
มีหวังต้องมีคนแอบคิดว่าเป็นคุณเอ๊จิรากรแน่
แม้อะไรจะเหมือนขนาดนั้นนะคะพ่อคุณ
เอาละฮะตอนนี้เรามาในตรงส่วนของลูกชิ้นปิ้ง

มีลูกชิ้นธรรมดาคือลูกชิ้นเนื้อและลูกชิ้นเอ็น

ลูกชิ้นเราเป็นเนื้อแท้ๆไม่ได้ผสมแป้ง

วิธีการปิ้งเนี่ยอย่างอย่างที่เราเห็นคือเราจะปิ้งรอบแรกก่อน
ให้ความร้อนมันซึมเข้าไปในตัวลูกชิ้น
พอมันซึมพอแล้วปุ๊บเราจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็มาย่างอีกรอบหนึ่งให้มันเดือด
น้ำจิ้มมันจะเกาะไปที่ตัวลูกชิ้น
ทั้งสองชนิดนี้เราใช้วิธีปิ้งเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันครับแต่เอ็นอาจจะใช้เวลามากกว่านิดนึง อ่าฮะ

ใช่เหมือนเหมือนกับที่บอกนะครับต้องปิ้งรอบแรกก่อน
ไประหว่างนี้เราเดินไปดูก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน ไป ครับ ที่ร้านลูกชิ้นอนามัยนี้นะคะ
เขาไม่ได้มีชื่อเสียงเฉพาะลูกชิ้นเท่านั้นค่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำใสของเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ว่าแล้วก็ไปกันเลยค่ะสาวๆ ตามไปดูพ่อค้าเอ้ย ไม่ใช่ ตามไปดูส่วนผสมในเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำใสของที่ร้านลูกชิ้นอนามัยกันดีกว่าค่ะ
เอาละฮะบุกเข้ามาในถึงส่วนของครัวนะฮะการทำก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับผม
พูดถึงส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวลูกชิ้นก่อน
ลูกชิ้นที่ทำก๋วยเตี๋ยวกับลูกชิ้นที่ปิ้งนี่รุ่นเดียวกันไหม เหมือนกันเลย ประเภทเดียวกัน
เหมือนกันทุกอย่าง แสดงว่าลูกชิ้นของที่เนี้ยไม่ว่าจะนำมาต้มหรือนำไปปิ้งเนี่ย
ก็อร่อยเหมือนกัน น้ำซุปล่ะน้ำซุป อร่อยเหมือนกัน น้ำซุปใช่
เราใส่อะไรลงไปในน้ำซุปในการเตรียมน้ำซุปกระดูก น้ำซุปเนี่ย
มันได้มาจากการที่เราผลิตลูกชิ้น อ่า เวลาเราทำลูกชิ้นเนี่ย อ๋อเหรอ
มันก็จะเป็นลงในหม้อใหญ่เป็นกระบะสี่เหลี่ยม ครับ
คราวนี้เวลาลูกชิ้นลงมาเป็นร้อยลูกเป็นพันลูก อืม
ความหวานของน้ำซุปนั่นแหละผมก็ยกตัวนั้นเอามาขาย
ปรุงเพิ่มนิดเดียว เท่านั้นเลยเหรอ เท่านั้นเลย
ไม่ต้องมาต้มน้ำกระดูก เนื้อกระดูก ไม่ต้องเลยใช่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลย
มาดูในส่วนของเนื้อที่เราใส่ในก๋วยเตี๋ยวมานั้นนี่อะไร ได้
อันนี้เป็นเนื้อน่องลายครับ น่องลาย หรือว่าเนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อย
จะใช้เนื้อน่องขาหน้ามันจะเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็มาสไลด์
มันจะมีเอ็นแทรกครับ อ่า ตัวนี้ อันนี้จะนุ่ม อันนี้ก็จะนิ่มแล้วก็
ก็มีอันนี้อะไร อันนี้เป็นเนื้อสไลด์เนื้อสด เนื้อสด
เนื้อสดจะเป็นส่วนไหนเป็นส่วนของขาหลังเขาเรียกว่ามะพร้าว
ลูก มะพร้าว จะเป็น ก้อนกลมๆเรามาผ่าแล้วก็เอาเลาะเอ็นออกให้หมด
เลาะเอ็นออกให้หมด แล้วก็สไลด์บางบางตักซอสเพิ่มนิดนึง
นิดหน่อย ให้มัน นุ่ม ให้มันปรุงรส ส่วนใหญ่ ที่นี่จะเน้นรสชาติ
กลางๆพี่น็อตจะไม่ได้ปรุงอะไรเยอะเน้นความสดของตัว
คือเป็นหลัก พูดถึงเส้นบ้างเรามีเส้นอะไร มีเส้นหมี่กับเส้นใหญ่
ทำไมถึงมีแค่สองเส้นล่ะ จริงจริงแล้วดั้งเดิมเนี่ย
มีเส้นหมี่อย่างเดียวพี่น็อต รุ่นอาม่าคือทุกคนที่มาคือเส้นหมี่น้ำลูกชิ้นอ๋อเหรอ
แห้งก็ไม่มีนะครับแห้งเพิ่งมามีช่วงที่อาม่าเปิดร้านสักพักแล้ว
อะวันนี้ถึงหน้าที่ในการลองทานแล้วล่ะ วันนี้จะลองทานเมนูอะไรดี ครับ
เดี๋ยวพี่ต้องแนะนำหน่อยสิ ก็ถ้ามาถึงที่นี่เมนูที่เป็นต้นแบบ
ครับผม เส้นหมี่น้ำลูกชิ้น ก็จะเป็นเส้นหมี่น้ำลูกชิ้น ใช่
แต่ถ้าเป็นแห้งก็แนะนำเป็นเส้นใหญ่แห้ง ลองใส่เครื่องทุกอย่างดู เส้นใหญ่แห้ง

ครับมาแล้ว เส้นหมี่น้ำอันนี้แบบดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมที่สุด กับเส้นใหญ่แห้งนะครับผมใส่ทุกอย่าง

ใช่แบบ ใช่ เส้นหมี่น้ำแล้วลูกชิ้นแค่นี้เลย
ไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเลย ไม่มีเนื้อเลยครับนั่งกินแบบ
นั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยนั่งเป็นรถเข็นแล้วก็นั่งกิน
เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อน อันนี้เป็นน้ำซุปใสที่บอก
มันหวาน หวาน ใช่ไหม มันหวาน มันหวานมาจากเนื้อฮะ ใช่ฮะ
มันก็หอมกระเทียมเจียวครับดูเหมือนไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย
ไม่มีครับ ก็เนี่ยครับ อืม ไม่มีอ่า ครับ นี่นะฮะ เส้นหมี่ลูกชิ้น
นุ่มนุ่มครับ แบบเคี้ยวแล้วมันแบบนุ่มนุ่มสบายสบาย
ถ้าเป็นลูกชิ้นดั้งเดิมที่ว่ารุ่นแรกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ แบบนี้
ไม่ได้ผสมแป้งนะครับความความเด้งของมันจะประมาณนี้
มาลองตรงนี้บ้างนะฮะกับเส้นใหญ่แห้งเส้นใหญ่แห้ง
ไม่ต้องปรุงอะไรเลย เครื่องปรุงจะมีซีอิ๊วราดอยู่แล้ว
งั้นขอลองเป็นเนื้อน่องลาย อ่าเนื้อน่องลายนี่ก็เมนูขายดีครับ
แนะนำเลยครับตัวนี้ จะหาทานยากครับซอสเนื้อน่องลายเพราะว่า
วัวตัวหนึ่งจะมีน่องหน้าแค่สองน่อง

มันได้แต่มันอาจจะไม่ดีเท่า เท่าเท่าเท่าเท่า ขาหน้าตัวนี้ อื ม
ตัวเนื้อน่องลายนี่นุ่มเลย เคี้ยวสบายๆเลย ฮะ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
ขอเนินฮุชินห์เนี้ยกับหมูชินฮุชินน่ะเป็น๑๐ปี

แต่ว่าเดี๋ยวลืมว่าเนื้อวัวแต่ละตัวมันต่างกันพี่น็อต
วัวทั้งตัวไม่ได้เอามาทำลูกชิ้นได้ทั้งหมด
ต้องดูว่าส่วนไหนที่เหมาะที่สุด

ทีมเก่าคุณพ่อช่วยดูแล มีทีมไป ไม่ใช่ไปซื้ออะไรมั่วซั่วไม่ได้ มันเป็น ต้องมีทีมไปค้นหาเนื้อวัวด้วยเหรอ มันไม่ได้ง่ายนะ

ถือว่าต้องคือความเรียนรู้ เป็นสิบปีนะครับ ใช่ครับ ทั้งหมดครับ ใช้เวลาต้องสิบปี กว่าจะได้แบบนี้ ปัจจุบันนี้เราบริหารงานเองทั้งหมดเลย

สาขาที่นี่ก็คือซอยสุวิจัยข้างโรงพยาบาลกรุงเทพอีกสาขาหนึ่งอยู่ถนนด้านนอกครับ
เพราะว่าในการทำร้านอาหารมันมีปัญหาเข้ามาหลายอย่าง

ความภาคภูมิใจของเราที่เราได้สืบทอดกิจการของคุณพ่อคุณแม่
การที่ลูกค้ามามาทานแล้วบอกว่าเฮ้ยอร่อยเหมือนเดิมนะ เนี่ยอืม
ตั้งแต่พ่อแม่ทำมาตามมาทานนะตรงนี้เป็นความภูมิใจ
เวลาเราเหนื่อยออกมาเจอลูกค้ามากินลูกค้ากินแล้วมีความสุขกับมัน
ผมจะคิดในใจเสมอว่าถ้าร้านก๋วยเตี๋ยวจะเหลือร้านสุดท้ายเนี่ย
ผมจะเป็นร้านสุดท้ายที่ยังคงรสชาติแบบนี้ไว้ จะไม่ เปลี่ยน โอ้โ ห

หรือติดต่อผมก็ต้องพ่อค้าแซ่บ
ต้องพ่อค้าแซ่บ เดี๋ยวนะในFacebook เหรอ ต้องพ่อค้า แซ่บ ได้ครับเข้ามาคุย กันได้ ใน Facebook ต้อง พ่อค้าแซ่บง่ายๆเลย
ต้องมากๆเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โถโถพ่อคุณนี่ไม่ได้มีแต่ความหล่อของใบหน้าเท่านั้นนะคะเนี่ย ยังหล่อไปถึงความคิดและหัวใจอีกด้วย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ